ไปดูความสนุกสนานของการวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ใช่คนวิ่งนะแต่เป็นการวิ่งควายครับ
ไปแล้วให้ดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนนะครับ

นี่คือประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัด
เนี่ยครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว

ว่าถ้าไปลองเปรียบเทียบการแข่งขันระดับโลก

ถูกต้อง ตั้งร้อยกว่าครั้งร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งแล้วอะ ใช่ค่ะ
ประเพณีวิ่งควายทางจังหวัดชนบุรีเขาโด่งดังอยู่แล้ว
และจัดขึ้นทุกๆปีนี่ คนมารอเชียบเคียบอืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในพื้นที่เขาก็ต้องลงมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับ
อยากให้ดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้ว
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยโว้ยควายมาเพียบ
แต่ละตัวนี่ก็แบ่งรุ่นนะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ระดับเครื่องสี่สูบ ระดับเครื่องอัดในตัด ใช่

คุณผู้ชมดูบรรยากาศของงานเดินขบวน

มีการจัดขบวนแห่เกวียนนะฮะเป็นเกวียนพาเรท
มีควายเผือกควายตัวใหญ่พญาควายก็มา
ต้องเรียกอย่างนั้นจริงพญา ควายจะดูบึกบึนมากเป็นพิเศษ นะ
เป็นควายที่เข้าฟิตเน็ตมาโดยเฉพาะ

คุณชิสาดูไปเขามีการจำลองจากทศชาติชาดก

ค่ะ เออสวยงามผ่านไปแล้วเนาะ

โอ้โห ออกจากจุดสตาร์ทมาก็
อ้าวแล้วตัวสุดท้ายคนไปไหนเหลือแต่ควายแล้วอะ
คนล่วงไปแวว คือกฎ กติกามารยาทหลักๆถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้ยดูมัน วิ่งไวมาก
ถ้าจะเข้าเส้นชัยควายเข้าอย่างเดียวไม่พอ
มันต้องไปพร้อมกับคน
ถ้าอย่างนั้นจะไม่ถือว่าเป็นการเข้าเส้นชัยที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะคือคนและควายเริ่มยังไง
ตอนท้ายเข้าเส้นชัยต้องไปด้วยกัน
เคยมีบางครั้งคนที่เขาอยู่ข้างบน
สุดท้ายพอเข้าเส้นชัยกลายเป็นว่า ควายเข้าไปแล้ว ว่า

อุ้ย อย่างนี้ไม่ได้คุณสงสารเหรอ?
แต่ผมรู้สึกสะใจมากเลยนะ
ก็มันคุณไง ก็เพราะคุณนี่ไงเออ

แต่ละการแข่งขันเนี่ยมันก็สนุกสนาน
แต่ละรุ่นก็ว่ากันไปมีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดชลบุรีครับ